เขามีการซื้อขายกล้วยด่างแดงอินโด
ที่บอกเลยว่าชื่นมื้นชื่นมื้น

ติดตามกับช่วงส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
ไปดูไปดูหน้าตาของกล้วยด่างแดงอินโดที่มีชื่อด้วย

แต่ต้นที่ขายไปเนี่ยชื่อว่าทองคูณ
ขายไปในราคาสามล้านบาทค่ะคุณ

ล้านเนี่ยเป็นกล้วยด่างของฟาร์มของคุณพี่ธนกรเพ็งนเรน
อยู่ที่ตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรี
มีคุณพี่บุญชัยตุรำชาวกรุงเทพ
หอบเงินใช้คำว่าหอบเงินสด
ล้านบาทมาซื้อกล้วยด่างถึงที่
คุณพี่ธนกรเจ้าของฟาร์มกล้วยด่างเนี่ยค่ะเขาก็ล่าว่าวแห่

เขาเล่าให้ฟังว่าเจ้าทองคูณ

กล้วยด่างที่ตั้งชื่อว่าทองคูณ
กล้วยด่างที่ขายไปเนี่ยค่ะเป็นต้นน้องของต้นที่มีชื่อว่า

ใช่ทองคูณเป็นน้องของทองคืนเมีย
โดยเจ้าทองคืนเมียเป็นกล้วยด่างอินโด
ต้นแรกที่ซื้อมาเอามาเพาะเลี้ยง
ซื้อมาด้วยการยืมทองของเมีย

เอาทองเมียหกสิบบาทไปขาย
แล้วก็ได้เงินมาหนึ่งล้านหกแสนบาท
มาลงทุนเพาะกล้วยด่างอินโดขาย
เอาสิก็ใจมันรักนะอุปสรรคก็ไร้ความหมาย
ทองเมียก็ขายได้หมด

คืออย่างนี้ต้องยอมรับว่าการซื้อทองก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง
แต่ปัจจุบันเนี่ยราคาของต้นไม้ของกล้วย

บางคนเขาก็แปลเงินเก็บมาเป็นการลงทุน

แต่ทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงมากเสมอนะคะ
เขาบอกอย่างนี้ก็เลี้ยงเพาะเลี้ยงมาสักระยะหนึ่งก็มี
คุณพี่บุญชัยนี่แหละที่มาขอซื้อเจ้าทองคูณ

สามล้าน ทำเอาคุณพี่ธนกรแล้วก็คุณพี่นิพารัตน์คนที่เป็นเจ้าของทองอะนะ
ภรรยาเนี่ยโอ้โหยิ้มไม่หุบเลย
ขายได้ปุ๊บรีบคืนเงินเมียปั๊บ
เอามีเอาเอาเงินเอาเมียเอาเมียมามาให้ดูว่ามีเงินสด
เอาทองเมียที่ไปขายแปลเป็นเงิน
แล้วเอาเงินมาคืนเนี่ยค่ะคุณนิพารัฐคนนี้
คุณพี่นิพารัฐภรรยาพี่ธนกรบอกว่า
ขอบคุณสามีนะที่ตั้งใจและอดทน
จนได้เงินกลับมาสามล้านบาทเอามาคืนเธอ
จะไปรวบรวมซื้อทองในภายหลังต่อไป
ก็คือเธอลงทุนจากทองหกสิบบาทตอนนั้นขายได้หนึ่งล้านหกแสน
ตอนนี้ทองนั้นมันแปลสภาพเป็นเงินกลับมาเกือบเท่าหนึ่ง
ก็คือได้กลับมาสามล้านบาท
แต่บอกแบบนี้ทุกการลงทุนเกี่ยวกับต้นไม้มันมีความเสี่ยงหมดนะ

ทองคูณเป็นน้องของทองคืนเมีย